โควิดเกิดขึ้นก็ใช่ว่าอะไรจะเลวร้ายไปหมดนะ
ยังมีน้ำใจแบ่งปันกันอย่างเช่นเรื่องของตู้ปันสุก
เราเคยนำเสนอกันก่อนหน้านี้ในช่วงที่โควิดระบาดรอบแรกกันไป
แต่ตู้ปันสุกที่จะให้ดูนี้นะคะไม่เหมือนที่ไหน
จะเป็นลักษณะยังไงไปดูหน่อยค่ะ
ตู้ปันสุกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาก็จะเป็นลักษณะตู้กับข้าวใช่ไหม
เป็นตู้ชั้นวางก็แล้วแต่แต่ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ตู้ปันสุกที่ว่านี้เห็นแบบใกล้ยังไม่เท่าไหร่
ถ้าเห็นไกลมองห่างออกมาอีกนิดคุณจะรู้ว่าไม่เหมือนใคร
เพราะมันคือโรงศพปันสุก
เดี๋ยวโรงศพปันสุก
คุณเห็นข้างหรือยังคุณชนะ
เป็นเหมือนลายเทพนมอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างโลง

จะไปให้คุณดูตู้ปันสุกที่เป็นโล
ของคุณจิรัตน์เสรีเกษมสรรเจ้าของร้านชนบุรีหีบทองค่ะร้านนี้นะ
บอกพี่กัดให้ชัดเจนหน่อยเผื่อใครอยากแวะเวียนไปช่วยกันนะคะ
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าทับหนึ่งหมู่สองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
คุณจีรัฐเจ้าของไอเดียเนี่ยบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านเจอกับพิษโควิดสิบเก้า
บางคนตกงานบางคนรายได้ลดลงก็เลยจัดเป็นเซตอาหาร
มีทั้งอาหารที่พร้อมทานเลยอย่างนี้กะเพราหมูไข่ดาว
หมูกระเทียมไข่ดาวจัดไว้เรียบร้อยพร้อมทานได้เลย
มาพร้อมกับเครื่องดื่มด้วยนะและยังมีหน้ากากอนามัยตั้งวางอยู่ข้าง
แจกไปเลยคนละหนึ่งชุดมาหยิบกันไปได้เลยตามอัธยาศัย
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปปักหลักดูบรรยากาศนะแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับคนที่มารับของแจกอะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์เอ่ยชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเอ่ย
ก็หลากหลายอาชีพล่ะค่ะแต่ทุกคนบอกว่าเจอปัญหาเดียวกันคือรายได้ลดลง
พอทราบว่าร้านชนบุรีหีบทองเนี่ยมีการแจกข้าวแจกน้ำ
ก็เลยมารับของไปแต่ละคนก็ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ร่วมอนุโมทนากับเจ้าของเขาด้วยนะ
แต่ละวันเนี่ยจะแจกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชุดค่ะใครที่อยู่ระแวกนั้นและเดือดร้อนจริงนะ
ก็สามารถไปรับได้แต่ถ้าใครมีกำลังอยากจะไปสมทบทุนอันนี้เราก็ยินดีเหมือนกัน
แต่นอกจากที่คุณจิรัตน์เนี่ยจะทำตู้ปันสุกหรือว่าโรงปันสุกนี้แล้วนะ
ยังช่วยเหลือเรื่องของโรงศพสำหรับคนที่ไม่มีเงินด้วย
ผู้เสียชีวิตบางคนหรือว่าญาติบางคนอาจจะไม่มีเงินจริง อันนี้น่าเห็นใจนะ
ทางร้านเขาก็ยินดีให้ฟรีพร้อมไปรับไปส่งที่วัดด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ฝากบอกมานะคะว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ
ผมว่านะตอนนี้หลายจังหวัดหลายพื้นที่เขาเริ่มจะมีโครงการเก่งอย่างนี้แล้ว
เริ่มกลับมาปัดฝุ่นกับตู้พันสุข เอาล่ะ
ช่วยกันแบ่งปันเนาะ ใช่ค่ะใครที่มีโอกาสก็อยากจะแบ่งปัน
ก็สามารถทำได้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะคุณผู้ชม